ตายวายกรี๊ดไม่บอกไม่รู้ว่าไฮโซตีหล่อบ้านรวยซื้อดาวพลูโตยังไหว
แถมยังมีข่าวควงนางเอกมากมาย จะเคยหลงผิดดูไม่ออกว่า
สาวสวยที่เรียกไปใช้บริการปูไต่จะไม่ใช่ผู้หญิงจริง
แต่เป็นนิราที่แฝงมาด้วยอิทธิฤทธิ์ของศัลยกรรม
เรื่องเมาส์ที่เจวีได้ยินมาก็มีอยู่ว่า
ไฮโซคนนี้แม้จะมีแฟนทั้งเซเลบดารา นับนิ้วไม่หวาดไม่ไหว
แต่ด้วยความต้องการเรื่องอย่างว่ามันไม่เคยพอ
ไฮโซคนหล่อเลยตั้งกรุ๊ปลับซื้อบริการสาวๆ มาปนเปลือกันที่ห้องเชือดเป็นประจำ
ด้วยสนุนราคาคืนละแสนสองแสนว่าไป
แต่สงสัยฮีไม่เคยได้ติดตามข่าวบันเทิง

นำไปจิ้มสาวสองผิวขาวยวง
อักษรย่อออ่างขึ้นห้องซะงั้น
แถมติดใจเรียกใช้บริการถี่ยิบ

เลยแอบถ่ายคลิปยืนยันนอนยันว่า
เธอฟาดไฮโซร้อยพันล้านแฟนดารามาแล้ว
จุ๊บปากไว้นะวันหลังเจวิจะเอาคลิปที่น้องเทยออ่าง
นอนกกกับไฮโซคนดังมาโพสต์ในเพจบันเทิงไทยรัฐ